ไปดูหน่อยนะฮะเจ้าของแผงผักสุดเซ็งเลยทำดีไม่ได้ดี
แม่ค้าผมขอผักไปกินหน่อยด้วยความใจดีก็ให้ผักเข้าไป
สุดท้ายไม่ได้เอาแค่ผักขโมยโทรศัพท์มือถือไปด้วย
แม่ค้าบอกโอ้โหฉันอุตส่าห์สงสารเธอ
มาขโมยโทรศัพท์มือถือเข้าไปเอาวงจรปิดมาแล้ว
ผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่รถเข้ามานะ
แต่พอได้ไปเนี่ยดันไปหยิบโทรศัพท์มือถือเขาไปด้วยสิครับ
กล้องมันจับได้ชัดเจนนะเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะ

ล่าสุดทางด้านของคุณจีน

เมื่อเช้าเองก็บอกกับนักข่าวโมโหเซ็ง

ก็ไม่ได้ดูขี้ริ้วขี้เหลอะไรนะฮะ

ก็ให้ไปนะแต่ว่าย้อนกลับไป

วันที่สิบเก้าพฤษภาคมตอนสักเก้าโมงเช้า

ทางด้านของลูกจ้าง
ชื่อว่านายจ่ออายุสี่สิบสี่ปี

ขี่รถซาเล็งเข้ามาไม่ทราบทะเบียน

ก็ให้ไปสงสารเอาหยิบไปเลยชายคนดังกล่าวก็หยิบผักกาดไปสามหัวแล้วก็เดินไปยก
เป็นเจ้าของแผงผักด้วยเสร็จปุ๊บเนี่ย
แต่ระหว่างที่ขอบคุณเสร็จปุ๊บเนี่ย

ลูกน้องก็ขายของเขาเองก็ขายของ

ของคนงานที่เขาทำงานเก็บเงินไปซื้อมาไง
หลังเกิดเหตุก็เลยไปดูกล้องวงจรปิด
สำนึกไหมอุตส่าห์ให้ผักไปกินฟรีแต่ก็ทำแบบนี้อีก
เวลาผ่านไปจนถึงล่าสุดวันนี้ไม่มีการเอาของมาคืน
ก็เลยไปแจ้งความแล้วที่ตำรวจสพเมืองเชียงบราย
ก็เลยไม่คิดว่าโอ้โหทำบุญแล้วจะได้แบบนี้ตอบแทนกลับมา
ฝากถึงคนร้ายนะครับเขาแจ้งความแล้วนะครับ